คนไทยไม่นิยมยินดีให้คนอื่นจะมาถูกเนื้อต้องตัวหรือจับมือถือแขน
ยิ่งเป็นผู้หญิงด้วยแล้วมักได้รับการสั่งสอนอบรมให้รักนวลสงวนตัว
ในหมู่ชาวบ้านยังมีสำนวนเป็นคำปรามฝ่ายผู้ชาย
มิให้ละเมิดจับต้องผู้หญิงดังนี้
จับมือเสียไก่ จับหัวไหล่เสียหัวหมู จับหูเสียบายศรี จับจุดจุดจุดเสียเงิน
การถืออย่างไทยมีตั้งแต่ถือหัวว่าเป็นส่วนสูงสุดของร่างกาย
ไม่ชอบให้ใครมาจับต้องหัวซึ่งถือว่าเป็นการไม่สมควรอย่างยิ่ง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน